ทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจกันต่อนะครับที่ชุมพรที่ตำบลนากระตาม
หลายพื้นที่ก็เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานมาจากจังหวัดชุมพรครับ
ในวันนี้นะครับในพื้นที่ของตำบลนากระตาม
อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับโดยเฉพาะหมู่ที่สามนั้น
เริ่มได้เห็นรอยยิ้มของชาวบ้านแล้วครับหลังจากที่ระดับน้ำนั้นได้ลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ
ซึ่งเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมานะครับหากมาบริเวณนี้เนี่ย
ด้านหลังของผมเนี่ยจะเต็มไปด้วยผืนน้ำนะครับจำนวนมากสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับ
เพราะ ลงพื้นที่ตรงบริเวณนี้ นี่เองถือว่าเป็นจุดที่
ตำบลนากระตามนะครับ แล้วก็ด้านหลังของผมนะครับ
ตอนนี้ก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงหน่วยงานภาครัฐและก็ภาคเอกชน
จากทางสิทธิ์เก่าของนิด้าแล้วก็จากทางสิทธิ์เก่าของเทคนิคชุมพรสามศูนย์นะครับ
ได้เข้ามาแจกอาหารแล้วก็รวมถึงถุงยางชีพให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
เพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านหลังจากที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับ
และก็วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสได้พูดคุยกับทางกำนันของตำบลนากระตามนะครับ
ถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมได้ข้อมูลมานะครับ
คือพบว่า อ่างเก็บบริเวณที่ประตูกักเก็บน้ำของคุลิงนะครับ
เป็นปัญหาในการที่ทำให้น้ำท่วมในพื้นที่ของนากระตามครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับกำนันนะครับ
กำนันครับปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นเนี่ยเห็นว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากประตูระบายน้ำคูลิงใช่ไหมครับ
ครับผมส่วนหนึ่งนี่ประตูระบายน้ำคู่ริงนะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นปัญหาในระดับหนึ่งนะครับ
เป็นปัญหาเบื้องต้นเพราะว่าประตูน้ำระเบียงคู่ริงเนี่ยใช้ในการผันน้ำผันน้ำลงสู่แม่น้ำท่าตะเภานะครับ
แต่การที่ได้เกิดน้ำท่วมเนื่องจากประตูน้ำระเบง ใช้ ในการเก็บกับน้ำซึ่งไม่ใช่การปล่อยน้ำไปนะครับ
มันก็เลยเกิดปัญหาในการระบายน้ำไม่ทันนะครับทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ ตำบลนากาตำบลท่าข้าม ด้วย
ก็ส่วนหนึ่งเนื่องจากยังไม่ประตูน้ำคูริงเนี่ยสร้างเพื่อจะรองรับอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ของอำเภอท่าแซะคือที่สร้างขึ้นที่ ตำบลสองพี่น้องนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็คงจะอยู่ในระหว่างการดำเนินการ อยู่นะครับซึ่งยังติดปัญหาอยู่ที่นะครับ
ชาวบ้านส่วนหนึ่งได้เข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่จะสร้างอ่างเก็บน้ำตรงนั้นนะครับตัวนี้ก็ทางหน่วยงานภาครัฐก็ได้เข้าไปในการดำเนินการในการช่วยเหลืออยู่ครับ
แล้วก็ฤดูแล้งนะครับ ครับจะจะช่วยช่วยได้เยอะนะครับช่วงนี้เพราะว่า เพราะว่าถือว่าอ่างเก็บน้ำของอำเภอท่าแซะเนี่ยเป็นโครงการในพระราชดำรินะครับเป็นโครงการพระราชดำริที่สร้างขึ้นมาเพื่อจะให้คนท่าแซะและคนชุมพรเนี่ย หน้าหน้าแล้งก็สามารถมีน้ำใช้ได้ตลอดแล้วก็ หน้าหน้าฝนก็สามารถบรรเทาในเรื่องของอุทกภัยได้นะครับครับ แล้ว

ตัวเลขโดยรวมของอำเภอชุมพรนะครับ
ขณะนี้มีประชาชนได้รับความเดือดร้อนประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน คน
และนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากจังหวัดชุมพรครับ